คุณผู้ชมคะไปดูชาวบ้านหน่อยในพื้นที่นะคะที่อำเภอนาแก่
คือกลุ่มชาวบ้านที่อยู่ในระแวกนั้นเขาบอกว่า
หลังจากที่มันมีการก่อสร้างโครงการขยายถนนเป็นสี่เลน
ทีนี้พอฝนมันตกลงมาหนักอย่างต่อเนื่อง
น้ำอะคือมันไม่ได้เรียกว่าน้ำท่วมถนน
แต่เขาเรียกว่าถนนกลายเป็นคลองส่งน้ำ
คือแล้วเขาเดือดร้อนจริงเพราะน้ำมันทะลักท่วมเลย
คุณผู้ชมลองไปดูดีกว่าว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันแบบไหนค่ะ

โอ้โหเนี่ยชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้

ถ้าไม่บอกนี่เรายังเข้าใจว่ามีคลองอยู่หน้าบ้านนะคะ

คือชาวบ้านถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าฝนตกโอ้โหถนนอย่าเรียกว่าถนน

ชาวบ้านบอกนะคะว่าฝนมันตกต่อเนื่อง
ทีนี้ก็จะมีกลุ่มชาวบ้านที่เขาอยู่ในชุมชนบ้านแสงสว่างหมู่ห้า
แล้วก็คนที่อยู่ในบ้านสุกเกษมหมู่เจ็ดค่ะ
ที่อำเภอนาแก่ได้รับผลกระทบอย่างหนัก
เพราะอะไรเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะทะลักท่วมเลย
หลังจากที่มีการก่อสร้างโครงการขยายถนนสี่เลนนะ
ภายใต้การดูแลของแขวงทางหลวงนครพนมค่ะ
เป็นทางหลวงหมายเลขสองสองสามนาแก่ธาตุพนม
ช่วงระหว่างตำบลพิมานอำเภอนาแก่นะคะ
ระยะทางก็สองกิโลเมตรเลย
ทางด้านของนายกอบตพิมานค่ะนายบัญชาศรีชาหลวง

เขาบอกเขาเคยมีการเสนอปัญหานี้
ไปให้บริษัทเอกชนผู้รับจ้างแล้ว
รวมไปถึงแขวงทางหลวงนครพนม
เพื่อให้พิจารณาปรับปรุงแก้ไข
แต่ทางบริษัทผู้รับจ้างดำเนินโครงการเนี่ย
บอกว่าระบบคลองระบายน้ำในการก่อสร้าง
มันก็ไม่ได้มีการระบุเอาไว้ในแบบ
ไม่มีการวางแผนออกแบบการระบายน้ำ

ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีการสอบถามความคิดเห็น

ก็ส่งผลกระทบจนสร้างความเดือดร้อนค่ะ

นี่คือต้องมันโอ้มันลำบากนะพี่ปอถ้าอยู่
คือมันกันไม่ได้หรอกน้ำเข้าบ้านเนี่ยยังไงก็เข้า
ลองนึกถ้าเกิดสมมุติเป็นรถใหญ่
ขับมาน้ำมันกระฉอกทะลักพลึบเข้าบ้านเลย
เขาใช้เหมือนคล้ายกระสอบทรายมากั้นเอาไว้นะ
แล้วก็เอาที่ตักขยะมาตักน้ำออกตักน้ำ

อ่าล่าสุดค่ะทางด้านของนายกอบตพิมาร
บัญชาศรีชาหลวงพร้อมผู้บริหาร
ตัวแทนชาวบ้านเขาไปลงพื้นที่ตรวจสอบ

ก็เสนอปัญหาไปให้กรมทางหลวงช่วยเร่งแก้ไขค่ะ

ในเรื่องของท่อระบายน้ำริมถนนแล้วเนี่ย

ท่านนายกอบตพิมารบอกว่าเคยเสนอไปยังบริษัทเอกชน

ลองฟังเสียงท่านนายกเล็กดูหน่อยค่ะ

พอมาสร้างถนนซีเลเนี่ยปุ๊บก็เหมือนทำเขื่อน กั้นน้ำนะครับ

ไม่มีการที่จะวางท่อระบายน้ำให้กับชาวบ้านนะครับ
เวลาฝนตกมาก็รับผลกระทบอย่างนี้ครับนะครับ
ก็คงต้อง ฝากถึงหน่วยงานนะครับ
กรมทางหลวงนะครับช่วย มาหาแนวทางแก้ไข
เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ก็คงต้องวิงวอนแหละครับ เออ
ทีนี้ทางด้านของนายช่างโครงการก่อสร้างบอกนะคะว่า
การดำเนินการโครงการขยายถนนสี่เลนเนี่ย
สายนี้ยอมรับว่ามันไม่ได้มีการออกแบบระบบระบายน้ำหน้าบ้านเรือน
เขตชุมชนนะคะของประชาชน
ผู้ดูแลรับผิดชอบโครงการและผู้รับจ้าง
เขาจะดำเนินการตามแบบของกรมทางหลวง

เขาบอกว่าเบื้องต้นชาวบ้านต้องออกค่าใช้จ่ายเองนะพี่ปอ

ในการจัดซื้อท่อระบายน้ำมาวาง

ทางโครงการบอกเข้าใจปัญหาความเดือดร้อนของชาวบ้านนะ

แล้วก็กรมทางหลวงให้จัดงบประมาณมาช่วยเหลือค่ะ

ดิฉันเพิ่งทราบว่าเวลาตัดถนนใหม่อะไรอย่างนี้
คือเขาไม่ทำระบบระบายน้ำให้ด้วยเหรอ?

เราต้องออกเงินเองในการทำท่อระบายน้ำ